ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะต้องจับคนร้ายให้ได้
เหตุการณ์เกิดขึ้นกับนางแบบสาวคนนึง
เธอไปเลือกเสื้อผ้าอยากจะใส่ชุดกี่เพ้าเป็นจีนช่วงตรุษจีนใช่ไหมคะ
จังหวะลองชุดปรากฏว่ามีคนร้ายทำทีเป็นลูกค้าของร้านนี้
ฉกเงินเธอไปคือเธอไปเอาเงินมาจากธนาคารใส่ซองเป็นแบงค์ใหม่ใหม่
เตรียมจะแจกแต๊ะเอียอังเปล่าให้กับคนในครอบครัว
เอาไปเลยคนร้ายเนี่ยค่ะเงินเนี่ยสามหมื่นบาทนะ
คนร้ายฉกไปหน้าตาเฉย
มีผู้หญิงท่านหนึ่งไปซื้อกี่เผาในห้างแถวสุขุมวิทย์
ถูกขโมยเงินสามหมื่นใส่ซองธนาคารเอาไว้
เพราะว่าเธอลองชุดอยู่ซองเงินวางเอาไว้ใกล้กับเคาน์เตอร์
คนร้ายเป็นผู้หญิงใส่ชุดสีเขียวทำทีเป็นมาจ่ายเงิน
แล้วหยิบซองเงินของเธอไป
ผู้เสียหายแจ้งความแล้วนะคะบอกว่าโอ้โหเสียดายมากเลยอะ
คือเงินจะเอาไปแจกแต๊ะเอียอังเปล่าให้กับคนในครอบครัว

กล้องวงจรปิดบันทึกภาพคนก่อเหตุนะคะ
เป็นผู้หญิงอายุประมาณสามสิบถึงสี่สิบปีใส่ชุดสีเขียว
แต่งตัวก็ดูดีนะคะคุณผู้ชมค่ะ

ทำทีเป็นเดินไปเลือกเสื้อผ้าในร้านอาศัยช่วงชุลมุน
เอาเสื้อผ้าที่เลือกไว้ไปวางทับซองเงินของผู้เสียหาย

แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยใช้เวลาแป๊บเดียวหยิบซองเงินไป
แล้วไปขึ้นรถไฟฟ้าเพื่อหลบหนีนี่ค่ะ
วันนี้เราส่งคุณวิมลวันนักข่าวของเรา
ไปตามความคืบหน้าทางคดีไปคุยกับพนักงานขายที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะ
เขาบอกว่าตอนที่ผู้เสียหายไปซื้อของเนี่ย

แต่ในร้านก็มีพนักงานหลายคนนะน้องคิงก็สักสี่คนได้อะค่ะ
ตัวคนที่ให้ข้อมูลกับเราบอกว่าก็ให้บริการผู้เสียหายอยู่
คนร้ายทำทีเป็นเลือกเสื้อผ้าในร้าน
เขาคงช่ำชองมากอะคงตั้งใจเข้ามาเพื่อมาขโมยเงิน
ทีนี้ค่ะตัวพนักงานขายบอกว่าไม่เคยเห็นหน้าคนร้าย
คนนี้เข้ามาซื้อของในร้านมาก่อนเลยนะคะ
แล้วเขาก็ ทำอย่างนี้ พอวางปุ๊บเขาเอาผ้า เอาชุดเอาชุดวางก่อน
แล้วก็ลูดชุดลง ลูดชุดลงเสร็จปุ๊บเขาค่อย เก็บขึ้นมา
จังหวะมันแบบ คนเยอะเยอะจริงรอบเลย

ไม่เคยเห็นเขามาซื้อที่ร้าน ไม่เคย
คุณผู้ชมคะทางด้านคุณนิวผู้เสียหายอะค่ะ
อายุสามสิบเอ็ดปีบอกว่าวันเกิดเหตุคือสิบเจ็ดมกราคมหนึ่งทุ่ม
แลกแบงค์ใหม่เลยมาจากธนาคารใส่ซอง
จ่ายแต๊ะเอียให้กับคนในครอบครัว
แบงค์ใหม่เพื่อความเป็นสิริมงคลใช่ไหม

จะเตรียมแจกอังเปล่าแตะเอียอะไรกัน

ไปซื้อเสื้อผ้าไปหาซื้อชุดกี่เผา

จะจ่ายเงินที่เคาน์เตอร์ตอนแรกจะจ่ายเงินสด

ก็เลยวางซองเงินที่ถือไว้บนโต๊ะ
เพื่อจะหยิบมือถือมาสแกนจ่าย
พอพนักงานเอาชุดใส่ถุงให้ถึงรู้ว่าซองเงินหายไปแล้ว
เพราะที่ให้ข้อมูลไปตอนแรกหลายคนสงสัยว่า

ตอนแรกเนี่ยจะจ่ายเงินสด

เลยวางซองเงินเพื่อหยิบมือถือมาโอน
ปกติก็ไม่ได้พกเงินสดอะไรเยอะแยะหรอกนะ
แต่ว่าอยากจะไปแจกแต๊เอียอังเปล่าให้กับคนในครอบครัว
ช่วงตรุษจีนสามหมื่นทำงานโอ้โหเหนื่อยหนักนะ

ถ้าคนร้ายดูข่าวอยู่
คืนเงินจะไม่แจ้งความ

หรืออะไรก็ได้ถ้าคืนเงินเนี่ยจะไม่แจ้งความ

นิววางกระเป๋าไว้ข้างหนึ่งถุงผ้าไว้ข้างหนึ่ง
แล้วก็ซองเงินไว้แถวนี้

แล้วนิวก็หันไปลองสวมนะสวมธรรมดาเลย

เอามาวางทับเหมือนว่าจะซื้อ
ทับกระเป๋านิวทับแบบทับซองทับอะไรอย่างเงี้ยเอ่อ
ซึ่งนิวก็ไม่ได้สังเกตคิดว่าเป็นลูกค้าจริงอะไรอย่างนี้ค่ะ

แล้วพอเสร็จปุ๊บเขาก็เหมือนแบบรูดผ้าลงพร้อมกับซอง
เสร็จเขาก็เตะซองอะ
เตะซองเข้าไปใต้โต๊ะใต้โต๊ะปุ๊บ

ก็อยากจะบอกคนร้ายว่าเออเอามาคืนเถอะ
เงินเงินส่วนนี้เราก็ไม่ได้หามาได้ง่ายจริงนะ
แล้วก็เราจะเอาไปให้พ่อให้แม่เราอะไรอย่างนี้ค่ะ
ถ้าเอามาคืนจะไม่ไม่เอาความผิด
จะถอนจะถอนแจ้งความ

เงินเถอะกว่าจะหาเงินมาได้เหนื่อยนะ

จะเอาเงินไปให้พ่อแม่ช่วงตรุษจีน
ตำรวจสนลุมพินีบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน

ว่าคนร้ายมาก่อเหตุเพียงคนเดียวค่ะ
หลังจากก่อเหตุขึ้นรถไฟฟ้าหลบหนีไป
กล้องวงจรปิดก็จับภาพเอาไว้ได้นะคะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิด
เพราะคนร้ายพอขึ้นรถไฟฟ้าไปแล้ว
ไปต่อรถไฟฟ้าอีกหลายทอด
ตำรวจมั่นใจว่าจับตัวคนร้ายได้แน่นอนค่ะ